หัวตีที่ประเด็นตีให้เห็น ตีให้ชัด
ทะลวงไส้ทะลุกระดูก เค้นความจริงให้คนไทยได้ตาสว่างครับ